อีกหนึ่งเหตุการณ์เป็นขโมยเหมือนกันแต่คราวนี้เป็นขโมยรุ่นเยาว์
เป็นเยาวชนสาวประเภทสองแล้วก็ผู้หญิงนะคะสองคน
ระเวนไปขโมยเครื่องสำอางตามที่ต่างในบุรีรำค่ะ
กล้องวงจรปิดจับภาพได้เห็นชัดมากด้วยนะคะนี่
ให้คุณผู้ชมดูพฤติกรรมไปพร้อมๆกันจากกล้องวงจรปิด
เขาค่อยแกล้งเลือกหยิบสินค้านะ
เป็นแก๊งสาวประเภทสองแล้วก็เยาวชนหญิงค่ะ
ขโมยเครื่องสำอางในร้านค้าชื่อว่าจ้าเอกิฟต์บิวตี้โซน
อยู่ซอยหลังศาลถนนสันติประชาตำบลในเมืองอำเภอเมืองบุรีรำ

มีทั้งคนที่ลงมือขโมยและคนดูต้นทาง
นางสาวอารยาสุนทรวนิชลูกสาวเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่า
จากที่ดูลักษณะรูปภัณฑ์แล้วคิดว่าน่าจะยังเป็นเยาวชน
อายุไม่น่าจะเกินสิบหกปีอะค่ะน่าจะอยู่ที่ประมาณสักสิบห้าสิบหก
พอเปิดกล้องวงจรปิดดูก็เห็นชัดเจนเลยว่า
คนร้ายเนี่ยเอาเครื่องสำอางยัดใส่ในแขนเสื้อคือเห็นชัดเลย

ทำทีเป็นเรื่องเนี่ยเมื่อกี้ไง ใช่ ใส่เสื้อแขนยาวนะ
ทางเจ้าของร้านก็เลยนำภาพวงจรปิดอันนี้ไปโพสต์ในเฟซบุ๊กนะคะ
ได้เตือนภัยร้านอื่นให้ระมัดระวังตัวไม่ตกเป็นเหยื่อ
รวมถึงอยากให้ประชาชนที่พบเห็นกลุ่มบุคคลนี้แจ้งเบาะแสให้ด้วย
เพราะว่าจากการสอบถามดูเหมือนว่าแก๊งนี้
ขโมยสิ่งของเครื่องสำอางหลายร้านในวันเดียวกัน
แล้วก็ตอนนี้เตรียมที่จะเอาภาพวงจรปิดอันนี้
แจ้งความให้ตำรวจเร่งดำเนินคดีติดตามตัวแล้วค่ะ